คุณผู้ชมมาดูต่อกันที่ข่าวนี้กันหน่อยดีกว่า
สำหรับแก๊งผู้ชายสร้างภาพ
แต่เป็นภาพที่ดีที่อยากให้ทุกคนดูนะครับ
ภายใต้ภาวะตึงเครียดกับสถานการณ์โควิด

เห็นน้ำใจงามของพี่น้องคนวงการบันเทิงค่ะ

ผมเต็มใจที่ใครจะว่าผมเป็นคนสร้างภาพ

แล้วก็ให้สังคมดูเอาไว้ด้วยนะคะ
บอกเลยว่าเดินหน้าช่วยเหลือสังคมอย่างต่อเนื่อง

ไม่ว่าบ้านเรามีสถานการณ์อะไรที่แบบ

ในช่วงโควิดระบาดครั้งที่ผ่านมาค่ะ
ครั้งนี้ข่าวการแพร่ก็เริ่มหนาหูขึ้น
โรงพยาบาลทีมแพทย์ทำงานหนักค่ะ
อุปกรณ์ต่างเริ่มขาดแคลนค่ะ
คุณอาร์ตพระสุทธิ์ขอยื่นน้ำใจงามเลย
ส่งมอบไปให้กับโรงพยาบาลทั่วประเทศค่ะ
เจ้าตัวก็ได้โพสต์ภาพกับคลิปวีดีโอนะคะ

อยากจะขอทำสิ่งดีต่อไป
จุดนี้ช่วยเหลือบุคลากรทางการแพทย์

ก็ตั้งใจจะทำอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ
ใครที่ต้องการจะสมทบทุนอะไรก็ว่ากันไป
สถานการณ์แบบนี้คุณอาร์ตเขาบอกไว้ว่า
ใครที่พอจะมีกำลังช่วยเหลืออะไรกันได้

และที่สำคัญอย่าลืมดูแลตัวเองให้มากด้วยนะคะ

มาก ใช่นะคะ หลายคนก็ดูแลตัวเองกันไปเนาะทั้ง